กลับมาที่บ้านเราค่ะมาดูเรื่องของการตรวจค้นผับก่อน
ผับชื่อขำนะคะแต่เรื่องนี้ไม่ขำแน่
อะไรนะผับ ขำ ขำผับเนี่ยเหรอ ขำ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่าเรื่องนี้นะคะ
เป็นเรื่องที่เรียกว่าตามกันอย่างต่อเนื่อง
เรื่องของปฏิบัติการตรวจค้นสถานบันเทิงต่าง
เพราะว่าชุดปฏิบัติการพิเศษได้รับร้องเรียน
มาจากกรมพินิษฐคุ้มครองเด็กและเยาวชนนะคะ
บอกว่ามีสถานบริการเถื่อนปล่อยให้เยาวชนเข้ามามั่วสุมภายในร้าน
ชุดปฏิบัติการพิเศษก็เข้าตรวจค้นเลยค่ะ
พบความผิดหกข้อหารวมทั้งมียาเสพติดด้วย
ทางชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองก็นำกำลัง
กองอาสารักษาดินแดนกว่าหนึ่งร้อยคน
เข้าปิดล้อมตรวจผับชื่อขำนี่แหละค่ะ

ยังพบว่าคนยังอยู่เยอะอยู่เลย
นักท่องเที่ยวก็มากมายใช้บริการกันอยู่กว่าสองร้อยคน
ซึ่งลักษณะของผับนี้ก็เข้าข่ายเป็นสถานบริการ
ตามพระราชบัญญัติสถานบริการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า
แต่เมื่อตรวจสอบกลับไม่มีใบอนุญาต
คนเยอะมากเยาวชนก็เยอะด้วยนะคะ
จากการสอบถามนักท่องเที่ยวทราบว่าผับดังกล่าว
ไม่มีการคัดกรองเยาวชนอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี
ซึ่งปกติแล้วก็ไม่ให้เข้าไปใช้บริการนะคะ
แต่ถ้าหากเยาวชนที่อายุไม่ถึงยี่สิบปีต้องการเข้าไปเที่ยว
ต้องเสียค่าบริการเพิ่มคนละหนึ่งร้อยบาท
เมื่อเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองคัดกรองนักท่องเที่ยวแล้วค่ะ
พบว่ามีเยาวชนอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีทั้งหมด แปดสิบหก คน
ในจำนวนนี้เป็นเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีถึง สิบสอง คนนะคะ
และพบอีกว่าผับแห่งนี้ยอมจำหน่ายสุราให้กับเด็กกลุ่มนี้ด้วยค่ะ
เมื่อตรวจสอบเพิ่มเติมก็พบซองยาเสพติด
ประเภทเคตามีนตกอยู่พื้นจำนวนหนึ่ง
รวมทั้งเตาบารกุด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจึงแจ้งหกข้อหานักค่ะ
คือตั้งสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาต
ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอลเกินเวลาที่กฎหมายกำหนด
ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้กับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี

ชักจูงส่งเสริมหรือยินยอมให้เด็กประพฤติตนไม่สมควร
และขายหรือให้บริการบารากุหรือตัวยาบารากุโดนไปเยอะเลยนะคะ
หลังจากนั้นค่ะก็นำตัวผู้ต้องหาซึ่งเป็นเจ้าของร้าน
ส่งพนักงานสอบสวนนครบาลภาษีเจริญให้ดำเนินคดี
และเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองก็แจ้งให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
สั่งปิดร้านขำเป็นเวลาห้าปี
ตามคำสั่งหัวหน้าคสชที่ ยี่สิบสองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ต่อไปค่ะ ครับ